อะไปที่จังหวัดชนบุรีกันบ้างนะฮะก็มีโจรสาวนะฮะ
เข้าไปในออฟฟิศแล้วก็ไปงัดแงะขโมยของ
ได้พระเครื่องได้ทองคำไปมูลค่ากว่าห้าแสนบาทครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดของบริษัทจัดหาแรงงานในจังหวัดชนบุรีนะฮะ
จับภาพโจรสาวรูปร่างก็สันทัศน์นะฮะใช้แมสคาดปาก
เดินผ่านเข้าไปในกล้องเนี่ยฮะแล้วก็เนี่ยตอนเนี้ย
ใช้ไม้ดันและดันกล้องขึ้นไปเงยขึ้นไปนะ
ไม่ให้เห็นพฤติกรรมของเขาก่อนที่จะไปงัดประตู
ลักทรัพย์สินภายในสำนักงาน นายทีมรทันองคเลิศวงศ์
เจ้าของบริษัทก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวเขาเนี่ย
ออกไปกินข้าวนะครับกลับมาตอนเที่ยงคืนพบว่าเอ๊ะ
ทำไมประตูบ้านเปิดออกล่ะคิดว่าปิดประตูไม่แน่นหรือเปล่า
แต่พอไปตรวจสอบดูอ้าวมันเจองัดบ้านโดนงัดซะแล้วนะฮะ
เข้าไปตรวจสอบในบ้านทรัพย์สินเนี่ยพบว่าโจรเข้าไป ในห้องนอนครับ
ไปเปิดตู้หยิบ พระเครื่องนะอยู่ในกล่องไปใบเดียว
แต่ว่าภายในกล่องนั้นเนี่ยมีหลวงปู่ทิมสามองค์หลวงปู่ศุกร์หนึ่งองค์หลวงปู่ทวดหนึ่งองค์
พระทองคำอีกหนึ่งองค์สร้อยคอทองคำเครื่องเพชรรวมรวมแล้วเนี่ย
ประมาณสักห้าแสนบาท โจรสาวคนนี้นะเจาะจงเลยว่าเข้าไปเนี่ย
จะเอากล่องนี้ไม่เอาอย่างอื่นเอากล่องนี้เลยฮะ
ไม่แต่ต้องทรัพย์สินอย่างอื่นไม่มรื้อค้นอะไรภายในบ้านเลย
แล้วคาดว่าน่าจะมีใบสั่งเรื่องของพระเครื่องที่เขาที่เขารู้ว่านายคนนี้มี
เจ้าของบ้านมีก็เลยต้องการจะเอากล่องพระเครื่องนี้ไป
อย่างเดียวนะครับทางนี้คาดว่าโจรสาวไม่ได้ทำงานคนเดียว
เพราะว่ามีการตัดไฟด้วยทำให้กล้องวงจรปิดนั้นที่บริเวณด้านหลังบ้าน
ไม่ทำงานเหลือแค่กล้องในสำนักงานที่จับภาพเอาไว้ได้
นะครับโดยนายธีรทันก็นำหลักฐานทั้งหมดไปแจ้งความกับ
โรงพักเสม็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ